ใครยังไม่กินข้าวเที่ยงรับรองบอกเลยว่า
หิวแน่นอนเพราะว่ามันกรอบดัง
ยังไง กรอบกรอบ ฟันกรามร้าวแล้วเนี่ย
กรอบกรอบหมายถึงหมูกรอบของคุณอาร์ตพระสุทธิ์คุณผู้ชมค่ะเออ
ออกมาประกาศนะถึงจะเป็นดาราดัง

ตอนแรกถอดเสื้อทอดหมูกรอบไปมา
น้ำมันกระเด็นก็เลยใส่เสื้อดีกว่า
แต่เขาก็หล่อเหมือนเดิม ก็หล่อเหมือนเดิม
ไม่ใช่แบบว่าเอ๊ะอะถอดเสื้อมาเป็นจุดขายของเขาอร่อยจริง
แล้วความขยันทำมาหากินของหนุ่มอาร์ตนะ
ก็บังเกิดผลไม่หมินเงินน้อยไม่คอยวาสนาตั้งใจขายหมูกรอบ
คุณผู้ชมสามารถเก็บเงินเอาไปปลดหนี้บ้านราคาสิบล้าน
เป็นของขวัญให้ครอบครัวได้สำเร็จ
ซึ่งบอกเลยค่ะนอกจากพ่อค้าอย่างหนุ่มอาร์ต
ของเราน่าจะสุดแซ่บแล้วชอบอวดหุ่นปังเวลาไปเที่ยวทะเลแล้ว
เขายังเป็นพ่อค้าที่แสนใจดีด้วยนะ
พอมีกำลีกำไรโอ้โหคุณผู้ชม เมื่อวานนี้เนี่ย ใจดีมาก

คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะก็มีการทอดหมูกรอบจำนวนหนึ่งร้อยกิโล
แล้วเอามาทำเป็นแบบเมนูผัดกะเพราลาดข้าว

เป็นไอเดียเมนูมื้อเที่ยงได้เหมือนกันนะ เนาะนะคะ
ก็เอาไปแจกทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย กล่อง อุ้ยเยอะนะ
โดยเพื่อนสนิทของหนุ่มอาร์ตค่ะก็ได้อัดคลิปภาพบรรยากาศ
ประชาชนมาต่อคิวไปรอรับกระเพราหมูกรอบ
อันแสนอร่อยจากพ่อค้าสุดหล่อนะจ๊ะ
งานนี้อิ่มอกอิ่มใจทั้งคนให้และคนรับนะ
ซึ่งเริ่มแจกตอน สิบ โมงเผลอแป๊บเดียวกะเพราหมูกรอบ หนึ่งร้อย กิโล

พี่อาร์ตเนี่ยเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าอยากทำแจกชาวบ้านเหมือนกัน
ก็เพราะว่าอยากแจกค่ะไม่มีโอกาสพิเศษอะไร
และที่หลายคนบอกว่าพี่อาร์ตเนี่ยขายหมูกรอบจนรวยก็ไม่จริงนะ
เอ้าถึงแม้ธุรกิจคุณชายหมูกรอบเนี่ยจะไปได้ดี
แต่ก็ไม่ได้กำลีกำไรอะไรมากมายขนาดนั้น
เพราะว่าพี่อาร์ตเนี่ยเขาเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพคุณผู้ชม
หมูกรอบถ้าใครเดินตลาดหมูเส้นนึงเนี่ยนะหมูสามชั้นเนี่ยราคาแพงมากดู
ราคาเนี่ยค่อนข้างแพงทีเดียวแต่เรารับรอง ว่าอร่อย แน่นอน แถวยาว
อย่างไรก็ตามค่ะพี่อาร์ตเนี่ยฝากขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยที่มาอุดหนุนนะจ๊ะ
ไว้รอบหน้าถ้ามีโอกาสจะทำแจกชาวบ้านอีกแน่นอน
คือไปทำแจกชาวบ้านแต่ว่าไม่กล้าลงเอง
เพราะว่ากลัวหาว่าคนทำดีเอาหน้า
ก็เลยให้เพื่อน ทำดีทำไปเถอะพี่
เมนต์อยู่เพื่อนในติ๊กต๊อกส่งมานะคุณพีทีเก้าห้าหกห้าแปดบอกว่าชอบน้ำใจพระเอกคนนี้มาก